คนเอาความหล่อที่สตาร์ฟเอาไว้ไปดูซิว่าใครเป็นใครบ้างค่ะ
ไม่เปลี่ยนไป คือรักที่ห่วงใย รักที่จริงใจ ไม่ อยากจะบอกเลยว่าร้องได้ด้วยเพลงเนี้ยโอ้โฮ
แต่เขายังหน้าตาหล่อเหมือนเดิมกันหมดเลย นะ ใช่นะ คะ
บางคนมีครอบครัวลูกหนึ่งลูกสองกันไปแล้ว
คุณออยเนี่ยก็มีลูกมีเต้ากันแล้ว
แต่ว่าที่สตาร์ฟหนักสุดเลยเนี่ยคุณโดมปกรณ์ลำนะฮะ

แล้วก็นี่แหละยุค เก้าสิบ นำมาโดมปกรณ์ลำจอนนี่หลุยเจมส์
เรืองศักดิ์ลิฟต์ออยวอยเกรียงไกรหรือว่าวอยเจอาวอยนั่นเอง
แล้วก็อีกมากมายเลยเขารวมตัวกันมาเปิดเวทีโชว์พลังเสียงแบบครบรถ
ครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการรวบรวมเอาตัวสุดพิเศษเลย
ท็อปเลยของบรรดานักร้องยุค เก้าสิบ จะมาโชว์เพลงฮอตเพลงฮิต
โด่งดังในสมัยนั้นให้แฟนคลับได้ย้อนวัยกันด้วยค่ะ
นักร้องเขาบอกว่าความพร้อมตอนนี้มันเต็มเปี่ยมแล้วล่ะ
ก่อนที่ ให้ไปซ้อมร้องซ้อมเต้นกันมาให้ดี
เขาบอกว่าเพราะว่าพวกเขาจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน

โอ้โหจะมันกันแบบสุดไม่ได้นั่นเองฮะ
บอกให้เหล่าแฟนคลับมาร่วมบันทึกความทรงจำกันในคอนเสิร์ตพิเศษนี้
ทราบมาว่าบัตรตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วด้วยนะคะ

อย่างตัวเพลงเนี่ยพวกเราพูดกันเลยว่าเราจะไม่เปลี่ยน

เพราะผมเชื่อว่าทุกคนอยากฟังแบบเวอร์ชันเดิม
มันเป็นความพร้อมเรื่องของความทรงจำนะฮะ
ซึ่งแฟนที่ได้เข้ามาชมสองหมื่นกว่าคนเนี่ย
ผมเชื่อว่าเขาจะได้เขาจะได้หวนระลึกถึงความหลังของเขาอะนะ
ซ้อมท่าเต้นนะครับซ้อมแรงให้ดี
เสียงเนี่ยเก็บไว้เลยหนึ่งอาทิตย์ก่อนดูคอนเสิร์ต